มาดูความคืบหน้ากันหน่อยนะคะเมื่อช่วงค่ำสี่มีนาคมที่ผ่านมามีหนุ่มกู้ภัยคนนึงค่ะ
เขาขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนที่จังหวัดลำปางนะคะสองข้างทางเป็นป่า
คือก่อนหน้านี้ไฟไหม้ป่าแล้วต้นไม้สองข้างทางถูกไฟไหม้ล้มขวางถนนแล้วเป็นช่วงทางโค้งมันมืดนะคะ
ว่ามองไม่เห็นไปชนต้นไม้แล้วก็เสียชีวิต รถเนี่ยล้มแล้วรถยังแบบพุ่งไปไกลอีกตั้งแบบเป็นหลายสิบเมตรอะ ครับ
เนี่ยค่ะ หนุ่มกู้ภัยคนนี้ทำงานกู้ภัยช่วยเหลือสังคมเยอะนะคะแล้วก็เคยได้รับรางวัลดีเด่นเยอะเลย
เมื่อเสียชีวิตแบบนี้ญาติพี่น้องและคนที่เคยทำงานด้วยบอกว่าเสียใจมากที่ต้องมาสูญเสียคนดีช่วยเหลือสังคมไปแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านเลขที่ สามสิบสี่ทับสอง อำเภอเถินจังหวัดลำปาง เป็นสถานที่จัดงานบำเพ็ญกุศลศพผู้เสียชีวิต ซึ่งชื่อว่านายยุทธนาชาวไทย อายุ ยี่สิบ ปี ทำงานเป็นกู้ภัยนะคะ
อย่างที่บอกว่าขี่รถจักรยานยนต์ไปชนต้นไม้ที่ถูกไฟป่าเผาไหม้และต้นไม้ล้มอะค่ะขวางถนนคาดว่ามองไม่เห็นไปพุ่งชนต้นไม้จนเสียชีวิต
วันนี้นายอดุลวิทย์รัตนภาคผู้อำนวยการสำนักงานทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดลำปางนำพวงหรีดมาแสดงความเสียใจนะคะ
นายเด็ดอนันต์คำสวนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่วะ
และเจ้าที่กรมป่าไม้ก็มาแสดงความเสียใจนับสิบนาย
มีครอบครัวของผู้เสียชีวิตมาดูแลนะคะ
นางทองเทาบุญธาวงอายุหกสิบเจ็ดปี
เป็นคุณย่าของผู้เสียชีวิตบอกว่า
พรุ่งนี้จะชาปนกิจแล้วค่ะตอนนี้นอนไม่หลับ
คิดถึงหลานหลานเป็นคนดีไปช่วยงานกู้ภัยช่วยเหลือสังคมมาตลอด
ได้รับรางวัลเด็กและเยาวชนดีเด่น สิบสี่ มกราคมเมื่อปี สองพันห้าร้อย
จากกระทรวงศึกษาธิการเข้ารับรางวัลจากพลเอกประยุจันทร์โอชานายกรัฐมนตรีด้วยนะคะ
คุณย่าก็เลยบอกว่า เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง
ต้องช่วยกันนะดูแลตรวจสอบต้นไม้ที่อยู่ริมถนนนะคะ
ไม่อยากจะให้ใครมาประสบเหตุแบบนี้อีก
ส่วนจะเรียกร้องค่าเสียหายค่าเยียวยาจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหรือเปล่า
คุณย่าบอกว่าเดี๋ยวปรึกษาญาติญาติก่อนนะคะ
นายยันยงกุนาคำนายอำเภอเถินบอกว่า
ว่าราชการจังหวัดลำปางกำชับให้ทางอำเภอหาทางช่วยเหลือ
ครอบครัวผู้เสียชีวิตตอนนี้ประสานหน่วยงานหรือองค์กรที่เกี่ยวข้อง
จะเยียวยายังไงได้บ้างหลังเกิดเหตุก็สั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องสำรวจ
ว่ามีต้นไม้ในลักษณะที่เป็นอันตรายแบบนี้อีกหรือเปล่า
ป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ซ้ำอีกคือสภาพมันเป็นแบบนี้คุณผู้ชม
คือก่อนหน้านี้มีไฟไหม้ป่าเป็นป่าข้างทางอะนะคะ
ถนนสายเถินทุ่งเสลี่ยมแล้วต้นไม้ถูกไฟไหม้ครับ
แล้วก็ล้มขวางถนนแล้วเป็นจุดขึ้นลงเขาอะค่ะ
เป็นทางโค้งตอนกลางคืนมืดด้วยสังเกตดูสองข้างทาง
มีนาคมนายยุทธนาคนนี้ค่ะ
เขาก็ขี่รถจักรยานยนต์ไปตามถนนสายนี้
ว่ามองไม่เห็นว่ามีต้นไม้ล้มขวางถนนอยู่นะคะ
ก็เลยชนไปเต็มเต็มอะเสียหลักถลายไปเนี่ย
กว่าเมตรตัวนายยุทธนากระเด็นออกจากรถจักรยานยนต์
รถจักรยานยนต์ยังทะไหลไปต่ออีกเป็นสิบเมตร
ทีนี้ก็เลยเกิดคำถามว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ทำไมไม่เข้าไปดูแลหลังเกิดไฟไหม้ป่าแบบนี้

แล้วมันก็เกิดเหตุร้ายแบบนี้ค่ะ